คุณผู้ชมไปดูที่ฉะเชิงเซากันหน่อยค่ะ
ลอตเตอรี่อลละเวงมาอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะ
แต่คราวนี้ไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งเป็นรางวัลที่ห้า
มูลค่าสองหมื่นบาทยังไม่มีใครได้ใช้นะคะ
เขาบอกว่ามีการทำหล่นแล้วมีคนหยิบไป

ผู้ต้องสงสัยที่อยู่ในภาพในคลิปนี้
ในกล้องจากกล้องวงจรปิดเนี่ยชื่อว่าป้าแตง ครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวก็พยายามจะไปสัมภาษณ์ไปสอบถามป้าแตงนะคะ
ก็ยังปิดประตูเงียบเลยไม่ยอมให้สัมภาษณ์ใครนะคะ
ไปไปดูช่วงเวลาที่ผู้สื่อข่าวจะไปคุยกับป้าแตงหน่อยค่ะ

ป้าอยากให้ป้าออกมาพูดอะไรนิดนึงป้าครับ ป้าครับ
ป้าอย่าเพิ่งปิดประตูมาคุยกันก่อนป้า ป้าออกมาชี้แจงหน่อยไหม

ป้าแตงมีโอกาสพูดพูดหน่อยไหม
คือผู้สื่อข่าวก็อยากจะฟังความจากทางป้าแตง

แล้วก็คนที่เขาถูกรางวัลเขาบอกเขามีหลักฐานนะคะ
แต่ว่า ป้าปูเนี่ยคนที่ถูกรางวัลเนี่ยนะ
เขาบอกว่าเขาถูกรางวัลที่ห้าแล้วไปทำหล่น
แล้วป้าแตงเนี่ยถูกกล่าวหาว่าหยิบลอตเตอรี่ไป
แตงพอเห็นผู้สื่อข่าวก็หนีเข้าร้านแล้วปิดประตูแบบนี้ค่ะล็อกประตูด้วย
พยายามตะโกนบอกให้มาชี้แจงเรื่องนี้ก็ไม่ออกมาจากร้านนะคะ
ก่อนหน้านี้นะคะป้าปูหรือว่านางสาวภารดีจันวัฒน์อายุห้าสิบสี่ปี
ไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซาบอกว่า
ได้เอาภาพลอตเตอรี่หมายเลขแปดสี่เก้าสองเจ็ดสองงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายน
ที่ถูกรางวัลที่ห้ามูลค่าสองหมื่นบาท
แล้วก็เอาคลิปจากกล้องวงจรปิดที่มีภาพผู้ต้องสงสัย
ก้มหยิบลอตเตอรี่ที่ทำตกที่พื้นเนี่ยไปมอบให้ตำรวจด้วย
เนี่ยค่ะคลิปนี้นะคะเป็นหลักฐานให้ดำเนินคดีกับป้าแตง
ในข้อหายักยอกทรัพย์เขาเอาคลิปนี้ไป
แล้วก็เคยไปสอบถามป้าแตงแล้วว่าเก็บลอตเตอรี่ของเขาไปหรือเปล่า
แตงก็ปฏิเสธบอกว่าไม่ได้เอาไป
เนี่ยค่ะนะคะล่าสุดป้าปูเอาหลักฐานที่เป็นคลิปเสียงพูดคุยกับป้าแตง
แล้วในคลิปนั้นเนี่ยป้าปูพยายามพูดจาโน้มน้าวเกลี้ยกล่อม
ให้ป้าแตงยอมรับว่าหยิบลอตเตอรี่ใบนี้ไป
ตอนแรกเธอบอกว่าป้าแตงยอมรับแล้วจะเอาลอตเตอรี่มาคืน
บอกที่ซ่อนด้วยว่าเอาลอตเตอรี่ใบนี้ใส่ถุงพลาสติกใส

ครับ ตำรวจก็ไปค่ะไปตรวจค้นตามที่ป้าแตงอ้างว่าไปทิ้งไว้ที่จุดนั้น

ห้าหลังจากนั้นป้าแตงเริ่มบ่ายเบียงนะครับ
เปลี่ยนคำพูดว่าไม่ได้เอาลอตเตอรี่ไป
ส่วนตามคลิปกล้องวงจรปิดที่ก้มหยิบเนี่ยไม่ใช่ลอตเตอรี่
แตงบอกว่ามันเป็นแค่สลิปของธนาคารเท่านั้นเองค่ะ
ไปฟังเสียงที่เขาบันทึกเอาไว้หน่อยค่ะ
แตงก็โดนจับอยู่ดีเพราะเป็นคดีอาญาเขาไม่ยอมความยอมความไม่ได้เอาไปใช่ไหมคะ
ตอรี่อยู่ไหนคะ เอาไปเดี๋ยวหาให้พรุ่งนี้จะหาให้ได้ป่ะ เออ พรุ่งนี้เหรอ พรุ่งนี้หนูว่าไปการหนูลางานแล้ว พรุ่งนี้ไปไกลปลืนนี่ได้เปล่า เออเดี๋ยวป้าแตงหาให้ เอออะตกลงกันแค่นี้แล้วก็ตำรวจก็ถอนความไป อยู่ที่ไหนอะ เออ นี่ค่ะคือตอนแรกก็ยอมรับแต่ตอนหลังบ่ายเบี่ยง
ป้าปูบอกว่าหลังจากนี้นะถ้าป้าแตงจะเอาลอตเตอรี่มาคืน
หรือเอาเงินสองหมื่นบาทมาคืนไม่รับแล้ว
ก็จะดำเนินคดีกับป้าแตงให้ถึงที่สุด
เพราะคิดว่าเงินที่ถูกรางวัลอาจจะไม่ใช่โชคของเธอ
ถ้าได้เงินมาอาจจะต้องรับเคราะหกรรมอย่างอื่นที่เข้ามา
ก็ไม่อยากได้แล้วเงินก้อนนี้ค่ะ